คุณผู้ชมครับเช้าวันนี้ทีมพยากรอากาศของไทยรัฐทีวีบอกว่า
มีเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำจากทะเลจีนใต้
มีการพัฒนาขึ้นไปเป็นพายุเรียบร้อยแล้ว
แน่นอนจะมีผลกระทบกับของประเทศไทย

หรือที่เรียกว่าน้ำท่วมรอระบายหรือเปล่านะครับ

ก็ไม่มีผลกระทบตรงแต่ว่ามีผลทางอ้อมแน่นอน

ยังสามารถให้จะส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้าเลยนะครับ

ฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครจะมีโอกาสตก
ทำให้เกิดน้ำรอการระบายอีกหรือเปล่า

กับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้เกริ่นในเมื่อสักครู่นี้
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางกรมบุตุนิยมวิทยา

ตอนนี้เองหย่อมความกดอากาศต่ำที่

เกาะติดมาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา

มีการพัฒนากลายเป็นพายุหมุนเข็ดร้อนเกิดขึ้นแล้ว
ตอนนี้ระดับความรุนแรงของพายุนั้น
โดยพายุดังกล่าวนั้นอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับ
ถ้าหากเราดูจากภาพแผนที่ตรงนี้
จะสังเกตว่าอยู่บริเวณระหว่างประเทศฟิลิปปินส์กับประเทศเวียดนามนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูภาพกราฟิกนี้นะครับ
นี่คือกราฟิกแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือบริเวณทะเลจีนใต้
สังเกตว่ามีการก่อตัวของพายุเกิดขึ้นนะครับ
มีลักษณะเป็นกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่ละทีเดียว

คาดการณ์ว่าพายุมีทิศทางเคลื่อนที่เข้าไปในบริเวณฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ
นั่นก็คือในบริเวณทางตอนกลางของชายฝั่งประเทศเวียดนามแน่นอนครับ
พอไปอยู่บริเวณดังกล่าวก็จะค่อยอ่อนกำลังลง
คาดการณ์ว่าจะสลายตัวณจุดดังกล่าว
สังเกตว่าการเคลื่อนทางการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้นั้นจะไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเราโดยตรงนะครับ
แต่ก็จะมีบทบาทสำคัญที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเมืองไทยเกิดขึ้น
ถ้าหากเราดูกราฟิกนี้จะพบว่าด้วยกำลังแรงของพายุลูกนี้ครับ
ก็จะมีการดูดเอากระแสลมเข้าสู่จุดศูนย์กลาง
ซึ่งกระแสลมที่มีบทบาทต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราณขณะนี้
ก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกกลุ่มเมืองไทย
รวมไปถึงบริเวณทะเลอันดามันนะครับมีแรงกำลังแรง
ซึ่งตอนนี้มีกลุ่มฝนปกกลุ่มค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งลักษณะการเกิดฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปฟังดีนะครับ
ในช่วงวันสองวันนี้ก็คือวันศุกร์วันเสาร์กลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับ
รวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
หลังจากที่พายุเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งบริเวณทางประเทศเวียดนาม
กลุ่มฝนจะมีการเปลี่ยนทิศทางไปตกบริเวณฝั่งตะวันออกซะส่วนใหญ่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
นั่นก็หมายความว่าภาคตะวันออกนั้นถือว่าเป็นหนึ่งพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบเต็มนะครับ
มีบางจังหวัดที่ต้องเตือนหน่อยเพราะว่าอาจจะต้องเกิดภัยพิบัตรเกิดขึ้น
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดนะครับ
ล่าสุดขณะนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
นี่คือกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวณขณะนี้
และหลังจากนี้เป็นต้นไปครับคาดการณ์ว่าภายในหนึ่งชั่วโมง

ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านลำปางตากอุทัยธานีครับ
ส่วนภาคอีสานจังหวัดกาญจนบุรีอุดรธานีหนองคายบึงกา
ยะโสธรลบบุรีสละบุรีนครนายก
กรุงเทพมหานครฉะเชิงเซาระยองจันทบุรี
พื้นที่เหล่านี้เองใครที่อยู่คงจะต้องเตรียมรับมือกับฝนที่จะตกลงมาด้วยนะครับ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานคร สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีที่ผ่านมา
เกิดกลุ่มฝนเล็กน้อยนะครับถึงปานกลางบริเวณเขตมินบุรี
ลาดกระบังเคลื่อนตัวไปเขตหนองจอกแนวโน้มคงที่
ปริมาณน้ำฝนสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า มิลลิเมตรบริเวณเขตหนองจอก
และคาดการณ์ว่าในวันนี้ตลอดทั้งวัน
กรุงเทพมหานครก็จะมีการกระจายตัวของกลุ่มฝน
เป็นหย่อมกระจายตามจุดต่างทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานคร

มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็จะมีโอกาสตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้
ดังนั้นพรุ่งนี้ใครจะท่องเที่ยวเดินทางนะครับ

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออก

ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางทุกครั้งด้วยครับ

เย็นนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ

ไม่รู้ว่าจะมีน้ำขังรอการระบายเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครหรือไม่
โดยเฉพาะจุดอ่อนไหว สิบเก้า จุดในกรุงเทพมหานคร
ที่ผ่านมาที่ตกไปเมื่อวันก่อนเนี่ย
ท่วมเยอะมากรัชดาลาดพร้าววิภาวดีผลโยธิน

ใช่ค่ะแต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาฝนตกหนักเหมือนกันนะ
แต่ว่าสภาพการจราจรเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
แก้ไขได้นะคะควบคุมได้นะคะ